ครับมีน็อกมีนับมีหลับให้เห็นครับ
ใช้เวลาหนึ่งนาทีห้าสิบห้าวินาทีครับสับ
นิเกิลน็อกเอาท์ไปยกที่สามครับ โอ้โหนี่
เรื่องเดียวนะครับนี่แหละครับพิษสงความร้ายกาจของมวยไทยนะครับ
โดยเฉพาะศอกที่ต่างชาติกลัวมากๆนะ
แต่ต้องให้เครดิตเท้าฝั่งโขงด้วย
เพราะวันนี้ออกอาวุธมวยไทยได้ครบนะครับ
ไม่ประหยัดอาวุธครับไม่เอาเปรียบคนดูไม่เอาเปรียบคนจัดนะครับ
ส่วนจรวดศึกเอาไปเลย สามพัน บาทครับ

แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ

พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์
เชื่อว่าเตะทีนึงได้ยินถึงหน้าปากซอยเลยนะครับ
คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างมุมแดงเนี่ย
เป็นนักชกจากค่ายต่อหลักสองนะครับ
เจ้าของฉายาสายฟ้าผ่าเขาคือไข่หวานเล็กต่อหลักสองครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินนี่อินทราชัยชห้าพยัคฆ์
เจ้าของฉายาแสงอาทิตย์แห่งชัยชนะนะครับ
อินทราชัยชห้าพยัคฆ์ครับ
เราเคยชนะมาเมื่อสามปีก่อน ถูกต้องไหม
วันนี้มั่นใจไหมว่าจะย้ำแค้นได้
ผมว่าก็เหมือนเดิมครับ มั่นใจว่าชนะได้อยู่แล้วครับ
ชัยชนะเหมือนเดิมมีเพิ่มเติมอะไรไหมอาวุธที่เด็ด
เลย โอ้ทุกอย่างครับวันนี้เอามาทุกอย่างครับ
ส่วนไข่หวานเล็กเคยแพ้มาเมื่อสามปีก่อน
จำได้ไหมว่าครั้งนั้นนี่แค้นขนาดไหน

วันนี้เอาคืนทบต้นทบดอกแน่นอนครับ
แค้นมากนะครับสามปีไม่เคยเลือนลาง
วันนี้ทบต้นทบดอกแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวดูเลยครับมวยคู่นี้เคยใช้บริการกันมานานแล้วนะครับ

มุมแดงเคยแพ้มาวันนี้จะโดนย้ำแค้นหรือจะล้างตาได้สำเร็จ
เอาวิทยามา ฝ่ายแดง
มวยยักษ์เมืองช้าง แข้งมัจจุราชบุกหวดดักฟาดหนักหน่วง เขาคือไข่หวานเล็กต่อหลักสอง บทขยี้กับฝ่ายน้ำเงิน มวยยักษ์เข่าโหดหักเหลี่ยมตีปล้ำแทงยัดไส้ เขาคืออินทราชัยชห้าพยัคฆ์ ครับ มวยคู่เอกของเราวันนี้ครับ
ฝ่ายแดงไข่หวานเล็กต่อหลักสอง
ชื่อสมชายเหลื่อมล้ำอายุ ยี่สิบ ปี

ก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมียกที่สาม
ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

ชื่อ อาทิตย์ไก่จะบก

เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา

แพ้สิบห้าเสมอสามครั้ง

มุมแดงก็ซ้อมอยู่กับค่ายต่อหลักสองเลยครับ
มีพี่พรบางว่าแล้วก็เฮียตึ้งนะครับ
เชื่อว่าคุณพรบางว่าก็คงจะติดตามอยู่ทางหน้าจอของไทยรัฐทีวีนะครับ

ขณะที่น้ำเงินเองก็ เดิมก็คือดาวเด่นลูกเมืองเพชรนะ
เปลี่ยนมาใช้อินทราชัยนี่หกเจ็ดไฟล์ละ
ก็แม่แพ้แค่ตัวเดียวนะครับก็คือแพ้ยอดมวยอย่างปากร
ก็ซ้อมอยู่ค่ายชห้าพยักษ์ครับกับเสียชายสุโขทัย
ครั้งหลังมาแพ้น็อกกับพลิกล็อกกับแพ้น็อกก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมี
ไว้ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ ไข่หวานเล็กครับ อ่า
ไข่วันเล็กเองก็หายไป สองสาม เดือนนะครับ
กลับมาไฟล์นี้ฟิตซ้อมเต็มที่เต็มถังครับ
แล้วก็ไปปล้ำที่ค่ายววิวัฒนานนท์ด้วยนะครับ
แหมมาแน่นๆเลยครับไฟนี้ครับ
พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นะครับเป็นพิกัดที่ใหญ่สุดของวันนี้นะพี่ชัยนะ

มวยคู่นี้นี่ ทั้งคู่นี่ไปแพ้ประกอบไปด้วยกันทั้งคู่ ครับ

คู่ขี้สูสีไม่เสียมวยแพ้สนุกทั้งคู่
ทั้งคู่นี่ฝ่ายแดง นี่แพ้พลิกล็อกวันนั้น อ่า
แปด สิบหนึ่ง ใช่ ขึ้นยกห้าเนี่ย ยังได้เปรียบอยู่นะ
ใช่ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่แพ้สูสีชิงแชมป์วันนั้น
ชิงแชมป์ครับ อ้าวเดี๋ยวดูเลยครับมีโอกาสทั้งคู่นะครับที่จะกลับไป ขอแก้มือกับยอดมวยอย่างปกรณ์อีกครั้งหนึ่งครับ
มุมแดงเนี่ย ไข่หวานเล็ก ซ้ายทั้งแถบนะครับรายนี้ครับ
หมัดซ้ายคมมากๆนะครับแล้วแข้งซ้ายนี่แหมเตะทิ้งว่ากันว่าเถิดเทิงเลยนะครับ
ในอดีตตอนหลักสองก็มีไข่หวานแท้เลยครับแหมรายนี้ก็ยอดมวยเหมือนกันนะ
เดี๋ยวดูครับ ว่าไข่หวานเล็กรายนี้ครับ จะยอดเยี่ยมเหมือนไข่หวานแท้ในอดีตหรือเปล่าครับ
ส่วนอินทราชัยเองมุมน้ำเงินเองก็แหม่ มีหมัดมีศอกนะครับอันตรายส่วนปลายๆได้ว่ากันว่าวงในนี่มันเหนียวแน่นเหลือเกินนะ
ช่วงหลังนี่ ตั้งแต่เปลี่ยนมาเป็นอินทราชัยนี่ชนะมารวดเลย เพิ่งมาสะดุดแมตช์สุดท้ายนี่ครับ มาแพ้ปากรณ์ครับ ครับ ถูกต้องครับอ่า
เพิ่งแพ้ไปตัวเดียวเองนะครับต้องเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อมาใหม่ว่ากันว่าชื่อนี้นี่ไฉไลเหลือเกินนะครับ
ครับ ผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ อาจารย์วรศักดิ์ภักดีคำครับ
หรือว่าพี่โด่งนะครับตอนนี้ก็ช่วยงานอยู่ที่สำนักงานมวยที่การกีฬาแห่งประเทศไทยที่ตึกยี่สิบห้าชั้นที่หัวหมากครับ
มุมแดงเป็นพี่สวัยต่อหลักสองแล้วครับถอดมงคลให้กับไข่หวานเล็กขณะที่น้ำเงินครับ
ทนายพงศ์หรือว่าพี่เอียดพัทธลุงนะครับ
วันนี้มาเป็นตัวแทนของพี่ชายสุโขทัยครับ ตอบมงคลให้กับอินทราชัย
สูสีสองกับหนึ่งเสียงไม่ เดี๋ยวดูว่าจะ กู้หน้าให้เพื่อนร่วมค่ายได้หรือเปล่านะครับอินทราชัย
มวยคู่นี้ครับรูปร่างช่วงชกนี่ฝ่ายแดงสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรครับสูงกว่าหนึ่ง เซนครับ อ่า

ดูจากสายตาวัดจากสายตานี่ได้เสียกันเลยนะครับ
รูปร่างมวยคู่นี้ครับมุมแดงเคยแพ้มาสามปีก่อน
วันนี้จำความแค้นได้เป็นอย่างดีเดี๋ยวดูครับจะล้างตาได้ไม่ได้
ยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันผู้นำรายการมาแล้ว

น้ำเงินอินทราชัยชห้าพยักษ์ก่อนเข้ารายการ

จังหวะฝีมือลีลามวยนี่แดงได้เปรียบแน่นอน

แล้วแพ้ฉิวเฉียดทั้งคู่ ด้วย ก็ มีสิทธิ์อีกนะ

ไปเจออุปกรณ์ใหม่อีกทีนึง ได้

ไม่มีปัญหาโชว์ให้ดี

ให้ติดตาไปเลยนะผู้ชี้ขาดบนเวทีวรสักพักดีคำ
ให้คะแนนมีณรงค์รวมจิตชุมพลอินทยศแล้วก็ธนดลอยู่วง
ครับกับความสนุกของยอดมวยไทยรัฐ
อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นได้ชมมา สองสาม คู่นี่นะ

สนุก ส่งแรงใจมาจากสปปลาว

สุโขทัยธุรกิจธุรกิจธุรกิจ
ถ้าซ้ายของแดงเมื่อสักครู่ไข่หวานเล็กถ้าไม่ติดอะไรนี่เต็มกกหูเลยนะ

ไม่ ต่าง อินทรา ชัยนี่ต้องกันแข้งซ้ายให้ได้นะ

อ้าวหมัดขวา ขยับ ไม่หนีนะ
รุ่นใหญ่นะ ร้อยสี่สิบ

ยืนกันแบบนี้ใกล้แบบนี้

เจ้าไข่หวานเนี่ย มันไม่ต้องต่อยได้หนักมันออกแล้ว

พรบางว่าเขาดูแลอยู่ในการทำมวย

วันที่สิบสี่ดูกิ่งสางเล็ก

กับรายการนัดใหญ่นะคู่เดิมนัดใหญ่เลย
เอาแล้วห้ายกไม่รู้ออกใครเลย

บอกกันต่อว่าสิบสี่รายการนัดใหญ่ที่ราชดำเนิ

แต่ต้องเข้านะถ้าไม่เข้าเรา
ดึงหลุดนี่โดนฟรีคลิกเลยนะ
นี่ ถ้าออกเลยต้องการระยะให้ดี
ชิงจังหวะชิงจังหวะ
โชว์ลีลาชิงจังหวะกันเลยนะครับ
วันนี้ แดงไข่หวาน
น้ำเงินอินทราชัยหรือว่าเจ้าดาวเด่น

ขวาเตะซ้ายยับขวาเตะซ้าย

มันต้องแบบนี้เล็งเล็ง

มวยคู่เอกเนี่ยผ่านมาแล้วครับยกแรก

ต่อยหมัดขวาเข้าเต็มหน้าเลยครับ
ไข่หวานเล็กหัวแข้งซ้ายแรก
นี่ออกอาวุธหนักๆแรงๆครับ นี่ด็อกเตอร์น็อตนั่งคู่กับสมชายมิตซูครับ
คู่แรกก็ผิดหวังครับสมชายครับซุปเปอร์โดน น็อกไปครับ แพ้น็อกกันนะอืม
ช่วงนี้ขอบคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับมอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อก
และก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ

ใจเด็ดศักดิ์หอมสินชนะคะแนนตักศิลาชห้าพยักษ์
จริงตีนขวามาอีกแล้วทักทายก่อนเลยอินทาชัย
ต้องบอกว่าเป็นมวยใหญ่ที่ใส่อาวุธกันแล้วน่ารักมากหนักหน่วงรุนแรงหวาดเสียวอย่างนั้นเถอะนี่
ชุดใหญ่ในสายงานวันทรงชัยนะครับ
ประจำวันเสาร์ที่สามกันยายนนะครับ แลกแข้งขวานะครับ
น้ำเงินนี่ได้ขวาแดงได้ซ้าย
แต่ความแม่นนี่แดงแม่นขวานะเพี้ยชายโครงเลยนะ
ตั้งรับคอยรอครับแข้งซ้ายคอยออก
นี่ครับ ซ้ายมาเต็ม เต็มครับติดแขน นี่ นี่
ทำไมติดแขนติดกาดแล้วเต็มหน้าเลยนะเนี่ย

ออกได้เนียนตานะครับไข่หวานนี่
ประมาทล้อเล่นไม่ได้เลยนะ จะหวานหรือจะขมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจ้าอินทราชัยให้คำตอบ
คู่นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะนิดหน่อยนี่ถึงนับเลยนะเนี่ย
พลาดพังนิดเดียวหลับโอ้ยแข้งซ้ายเริ่มเตะ เหมือน
เหมือนซ้อมเลยเตะใส่กระสอบเลยเอาโต้ขวาคืนมา
โต้ไปเตะมาเตะมาโต้ไปอยู่ที่ว่าใครจะยุบล่ะครับคุณผู้ชม

ถ้าอยู่ในเกมนี้เป็นลูกถนัดของทางด้านฝ่ายแดงนะ

ตีนซ้ายมาเตะแล้วยิ้มด้วย

แล้วก็ดีดตีนซ้ายดีดตีนซ้าย
ถ้าขวาหล่นมานี่ขึ้นก้านคอเลยนะพี่ป่า

ซ้ายแข้งซ้ายเตะได้เนียนตานะไอ้เจ้า ไข่หวาน ใช่

หาทางเข้าไม่ได้

ต้องเดิน มันต้องมีซ้ายถีบนำหน่อย

ถ้าซ้ายแลกกับขวานี่ความไวนี่แดงไวกว่า
ต้องเดินต้องเปิดเกมนะ

วงในวงในไล่แขนไล่แขนโอ้ยยัดไส้ด้วยซ้าย
อินทราชัยสถานการณ์แบบนี้ต้องเปิดเกมนิ่งเฉยไม่ได้แล้วครับคุณผู้ชม
รอไม่ได้ต้องถึงตัว ต้องลึกกว่านี้แดงไม่เข้าใกล้เลยไข่หวานเล็ก
ซ้ายแบบนี้ถ้าอดีตต้องซ้ายผาน้อยนี่เจอขวาบ้าง
นานออกทีถ้าออกแล้วเข้าแบบนี้ก็ได้เฮแล้วครับอินทราชัย
ยกติดเข้าหา ออกไม่ออก ใครออกก่อนได้เปรียบหมัดขวาตรง
อินทราชัยเดินเปิดเกมต้องเปิดเกมอยู่แล้วนะครับ
รอซ้ายอย่างเดียวนะ เปี้ยงเปี้ยงครับแทง
คู่เอกของเราเนี่ยผ่านไปแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่สอง
อินทราชัยเดินเข้าหาครับหัวแข้งขวานี่ต่อยหมัดครับ
ทางด้านไข่หวานเล็กนี่รอจังหวะนี่หวดแข้งซ้ายโอ้ โหแบบหนักๆแรงๆนี่ ครับ
เสียงดังดังไปถึงปากซอยร้อยหนึ่งครับซอยโพแก้ว
แน่นนะแน่นนะมวยคู่นี้ เมื่อสักครู่ละครั้งละครั้งหมดยกแล้วยังต่อยกันอยู่เลย
ครับยังไม่ได้ยินนะทั้งคู่กำลังแลกกันเนี่ยเมามัน
เกมจบคนไม่จบนะครับมวยคู่นี้เริ่มโกรธกันแล้วนะครับ
เชื่อว่าดูเดือดแน่นอนตามต่อยกสาม
ท่านผู้ชมมันต้องลึกกว่านี้อีกสักนิดนึงนะครับอินทาชัย
ชห้าพยักษ์ ไปยืนอยู่ตรงรัศมีแข้งของแดงของไข่วัน
เล็กพอดีนี่หัวตีนซ้ายมายกละสามทีก็เหนื่อยแล้ว
หนักแน่นแล้วเนียนด้วย
ถ้าจะเดินเดินให้ติดครับแล้วชิงออกตีนขวาก่อน

ไม่งั้นรับเยอะไปหน่อยเน้นการตั้งรับเยอะไป
อย่างเดียวแล้วครับอินทราชัย

ทีกูทีโต้ไปเรื่อยแล้วครับทีเองคำไม่ว่าทีข้าเอง
อย่ายุบนะแม่แข้งซ้าย

แข้งซ้ายมาแต่ละแข้งนี่สะอึกสะอื้นนะ
ครับอินทราชัยต้อง

ต้องเปิดเกมตลอดครับอินทราชัย
เจอซ้ายติดบังโต้ไม่โต้โต้โต้ด้วยขวาติดแขน
เอาละครับ ขวาคอยยับลีลาออกสวยงามลีลาต่างๆ
ฝ่ายแดงนี่ได้เห็นแล้วดูดูโอ้ย
แทงไปเรื่อยแทงขวา เสียบเสียบไม่เสียบเสียบด้วยขวา
พลิกเหลี่ยมออกเอาละครับต้องเบียดแล้ววงในเด้ง
เด้งแล้วตีไปเรื่อยครับเอาละตรงนี้เป็นปัญหาแล้วครับ
ถ้าเจอแบบนี้บ่อยๆนะเป็นเรื่อง มันต้อง มันต้องติดใน
ชวนทะเลาะในอย่างเดียวแล้วน้ำเงินก็อยู่ข้างนอกไม่ได้
สู้ความไวของแข้งไม่ได้ซ้ายแลกกับขวานี่
ซ้ายของมุมแดง ไข่หวานเล็กนี่แม่นกว่า
ชัยขวาก็หนักครับแต่ช้ากว่า
พอติดในขวางหน้าแล้วดันแหลมดันแทงแบบนี้ดูดีขึ้นมาเลย
อยู่ข้างนอกไม่ดีต้องเปิดเกมแล้วชวนทะเลาะ
เป็นชุดมวยใหญ่คุณภาพของวันทรงชัยนะครับคุณผู้ชม

วนออกแล้ววนออกจะออกซ้ายอย่างเดียวเลย
วนออกขวาตัวเองนี่ไงซ้ายน่ากลัวมาก
โอ้โหแข้งซ้ายของไอ้เจ้า เทือนเลย

ในครับ ต้องกระตุกตีให้ได้ครับอินทราชัย

นี่ครับไม่ติดอะไรเลย
โต้ขวาติดแขนเด้งเข่า

สะอึกเหมือนกันนะ ในช่วง ปลายยก เออแทงซ้ายเข้าหน้าท้องพอดี

เกมแบบนี้สร้างความลำบากใจให้น้ำเงินเลย
ชัยสห้าพยักษ์พอจับได้ตีนี่
ความต่อเนื่องมันยังไม่มีหมดยกสาม

สามยกนี่ภาพช้ายกที่สามครับ
โอ้โหทางด้านดาวเด่นเนี่ยเดินเข้าหาหัวแข้งขวา
ครับโดนไข่หวานเล็กครับเตะซ้าย
แรก ทั้งคู่นี่ออกอาวุธแบบหนัก
หนักแรงๆครับ ถึงกัน ทุกลูกครับครับ เออทีต่อ ทีเลยนะ เอาตา
ต่อตาฟันต่อฟันเลยนะครับ

คู่ครับ ยกที่สี่ แดงนี่

สด ต้องใช้ความใหญ่บดบี้ตี

ความความไวของแข้งขวา

น้ำเงิน ถูกต้องเกม

แล้ว ตีตีโต้
โต้ คุณตีคุณโต้โต้อ้าว
ขวาไม่หนักไม่แรงนี่ซ้าย

ตีบิดเอาเหลี่ยมเลยแดงไข่หวานเล็ก
ต้องเดินให้ไวนะ พลิกเหลี่ยมหักโอ้โห สวยงาม เออโอ้ลูกนี้กระตุกมาสวย
เอาคล้องแล้วคล้องแล้วทำได้ช็อตต่อเนื่องไหม
ยุบไหมหยุดป่าหยุดหรือเปล่ามา แล้วล็อกตีล็อกหมุน้ เลยอ้าวล็อกโอ
วินาทีทองนี่ฉวยเอาไว้ได้ทันเลยนะครับอินทา ชัย ชุดนี้ มา เหนียวเหนียว
เหนียวเลย เหนียวเลยเหนียวเลยนะครับล็อกแล้วหมุนล็อกแล้วตี สวยเลย
หนีไม่ออกก็จำใจต้องสู้ในครับไข่หวาน
ไม่สู้ไม่ได้แล้วมันต้องเอาในมาช่วยดิไข่หวานเล็ก
แม่อินตาไทยได้ชุดเมื่อสักครู่นี่ดูหล่อขึ้นมาเลย
ทีมงานสั่งเดินไวแล้วครับซ้าย เตะราคา ใน
แก้ไม่ตกแก้ไม่ตกลูกนี้ ล็อกในตีซ้าย
ต้องใช้ความใหญ่เข้าไปช่วยแล้วไงพี่ปา ประทับใจมาเราใจยกนี้เองนะ
ขวาตีเอาหมุนไปเรื่อยหมุนแล้วตีไปเรื่อยครับไอ้เจ้าอินทราชัย
แต่ว่ากองเชียร์เสียงเชียร์มันแรงเหลือเกินนะ
ยังแต่งตัวยังไล่แขนช้าไปนิดนึงเหลี่ยมมันยังไม่ได้
ถึงตัวอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ไอ้เจ้าอินทรชัยหรือว่าดาวเด่น
ตีแล้วกันตีแล้วคาเลยนะ ช้าไม่ได้ครับต้องลงทุน
ต้องเดินโอ้โหจับเข็นเลย โอ้ยดัง
แทงไปขวาเม็ดนี้ แทงเข้าคางหลังก็ทะลุออกสะดือดิ ยังเตะยังเตะยังเตะ
เตะแล้วกันไปเรื่อยเจ้าอินทราชัยก็ยังไม่ยอมหยุดนะ
ครับตีขวาพยายามโต้คืน
ลุ้นกันสนุกเฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำ
หน้าเรานี่เองชุดหนึ่งโดนเข้าไปสามสี่ทีเสียจังหวะเสียเหลี่ยมเลย

น้ำเงินเริ่มแทงได้แล้ว

ลูกแข็งแรงเป็นหลักตัดสินใจถูกแล้วที่ต้องเดินนะครับ

เหมือนเอามีดปักเข้ากลางหลังเลย

ไม่มีสแตนอินไม่มีตัวแสดงแทนเลยครับมวยคู่นี้ครับ
เอ้ายกสุดท้ายครับใครดีใครอยู่

ในยกที่สี่หรือว่าจะไปเรื่อยที่ไหนได้
น้ำเงินมาแรงเอาในยกที่สี่ปั้มในตี
โกนบอกว่ายังมันสมเป็นคู่เอกยอดมวยไทยรัฐ อืม

โอ้ยเป็นเรื่องได้นะ เจอหมัดเจอหมัดเป๋ พลาดเลย
เจอศอกเอายังไงเจอศอกโอ้โหอันตรายเลยมาชุดใหญ่เลยนะ โอ้ดูครับ อะไรเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้ โอ้โห ตาย

เฮฮาเฮฮาเลย

รอจังหวะแล้วตีนมาอีกแล้ว

ยังงงอยู่ยังมึนอยู่คาเลย
ต้องเดินนะมวยมันต้องเดินอะมันผิด

ลำบากเลยมันไล่ยาก โอ้โห

ตกอะพี่ป่าใต้ตาซ้ายอะ
เจอหมัดซ้ายนี่เข้าไปถึงกับเป๋ถึงกับเมานะ มามันจะ เออ
โอ้โหเจอไปต้นยกนี่เสียหายนะ
สะดุ้งเลยแบบนั้นแล้วโดนชุดใหญ่เข้าไปด้วย
มานิ่งไม่ได้ เดินแบบนี้ตีนซ้ายมาอีกแล้วเนี่ย
เกมมวยมันต้องเดินตลอด ลงทุน ตลอดแล้วครับอินทราชัย โอ้โหเอายังตียังตียังตียังตี แม่ก่อนที่

ยบร้อยเลย โดนชุดใหญ่

มือก็เรียบร้อยเลย แม่ เสียหาย เสียหลักเสีย

ยกห้าออกมานี่เดินไล่ต่อยอย่าง เดียวเลยเอาอีกหนึ่ง

เน้นหมัด เน้นศอก

สู้ในตั้งกำแพงคา แม่ตรงนี้เสียหายเลยนะ
ต้นเกมมีเสียหายเลยนะครับอินทราชัย
แม่มาได้วินาทีทองเข้าไปชุดนั้นเนี่ยสวยงาม
ชุดต่อเนื่องด้วยไง มีช็อตคอน

ทรชัยสิ่งยังตัดทิ้งเอาเจอหมัดเอียงเอียงหน้าแงนหน้าหงายหมัดซ้ายหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองเอาว่ายังไงว่ายังไงมาเร่งมาเร่งมาเร่งขึ้นมาเรื่อยครับอินทรชัย เอามันอยู่ที่ จะทันไม่ทันทันไม่ทัน เออ
มันจะไม้งามเมื่อขวานบินหรือเปล่าหมดยกหมดยกสุดท้าย เดี๋ยวรอทางด้านกรรมการนะครับ ผู้ชนะมีคนเดียวเท่านั้นแหละ
สุดยอดมวยใหญ่จริงๆครับต่อยกันแล้วสนุกเร้าใจมากๆครับคุณผู้ชม
นี่แหละครับมวย ยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ดรทรงชัยรัตนสุบรรณ
ต้นยก ต้นยกเสียหายเยอะ
มีผลเลยครับชุดนั้นชุดเดียวครับทำให้แดงไข่หวานเล็กต่อหลักสองได้รับการชูมือไป
ในการชนะคะแนนอินทราชัยชห้าพยักไป สนุกสูสีตื่นเต้นครับสี่ยกนี่แม่
เห็นตัวแล้วนะครับยกสุดท้ายมามีพลิกล็อกอีกเดี๋ยวพักสักครู่